ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราได้เวลาแล้วนะครับ
ที่เราจะมาระเบิดความมันด้วยมวย
คู่ที่หนึ่งกับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
เริ่มต้นจากในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอสนามชายเขตนะครับ

จากค่ายสจต้อยแปดริ้ว

และแพ้ ยี่สิบ ไฟล์

One draw. Please welcome สาธิต.

และแพ้ ยี่สิบ ไฟล์

และ๔ตัว

เจ๊ ติ๋ม

และแพ้๒๐ไฟ
และแพ้๒๐ไฟ
และแพ้๒๐ไฟ

และแพ้๒๐ไฟ

ขอบคุณครับ

และนี่คือ

ตลอดที่ผ่านมา

สาม ยกที่กำลังมาแรงในขณะนี้ครับ ซึ่งวันนี

ยา นักชกรูปหล่อครับ จากริม

กิโลกรัมจะเจอกับฤทธิ์แก้วสำ

กรัม เปิด
มาไม่มีผิดหวังครับตลอด ห้า

หรือว่าของราย

เตอร์ หนึ่งหมื่น บาท

เน้นแอร์ครับ ส่วนทาง

มุมน้ำเงินครับ สาธิต

ครับ เก๋านี่

หน้าครับ

ที่เดินหน้าท้าชนทั้งคู่ครับ

ของสดอยู่ที่นักชกมุมน้ำเงินครับ

โอ้ยอ้าวโดนแล้วครับเสือ

เจอสะบัดศอกครับแม่มีอาการ
ดูท่าทียังจะไม่ฟื้นครับ สำหรับทางด้าน
กางเกงสีแดง เพชรสาธิตพยายามจะเปิดเกมเดินเข้าหาครับ อ่าครับ

พยายามจะคืนโอ้ยแข้งซ้ายหน้าครับ

ทางด้านเสือสิทธิ์เจ๊ปริมนี่ฟิต

บุตรครับ โดยพลตำรวจตรีกมลสันติการบุตรอุ้ยเสียไป
ที่ต้นขาซ้ายครับ
โอ้โหคู่นี้นี่มีศอกพกกันมาฟันกันตั้งแต่ยกแรกเลยครับเสียบใน

กรรมการแยกออกมา

ทางด้านเสือหมดยกที่หนึ่งซะก่อนครับ
ไปพักกันครู่เดียวเท่านั้นเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อครับ
สำหรับคู่แรกเปิดหัวของรายการระหว่างเสือสิทธิ์เจ๊ปริ่มครับ
กับทางด้านเพชรสาธิตสิทธิ์เบญจมาหรือว่าสจต้อยแปด

ครับ
วันนี้เรามีข่าวมาประชาสัมพันธ์ครับวันนี้

ถ่ายทอดสดความมันแบบสดๆตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปครับ

อาศัยความเก่าครับทางด้านเสือ
หรือว่าเจ้าธนาอีมิเนนแอร์ครับ
นักชกรุ่นพี่พยายามจะตีหน้ายักษ์คู่รุ่นน้องครับ

เลือกเลยครับล่างสลับบนอ้าวเลยครับมีอาการแล้วครับ
ต้นขาซ้ายของทางด้านเพชรสาธิต
แม่แกเกี่ยวครับแล้วสับสอกไปที่บริเวณหน้าขาครับ
ทางด้านซ้ายของธนเพชรสาธิต
เดินเบียดทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วเติมด้วยแข้ง
ดูครับปักด้วยศอกบวกสู้เลยครับเพชรสาธิตไม่กลัวครับ
โอ้
ล่วงเลยครับแม่ โอ้แล้วเหมือน โดนเต็มๆครับ
ต้องบอกว่าเลือกมาตลอดครับเสือและไม่ไหวครับ
กรรมการยุติการชกทันทีครับ
โอ้ล่างสลับบนครับแกเลือกครับ
ต้องบอกว่าปิดฉากไวเลยครับ
ต้องบอกว่ายกแรกที่ผ่านมาเสือครับหรือว่าเจ้าธนานี่โดนไปก่อนครับ
มีอาการเมาขาปัดขาเป๋ครับ
พยายามจะเดินเอาทางด้านเสือให้ลงครับเพชรสาธิต
แต่ว่าคู่ต่อสู้แกร่งเหลือเกินไม่หล่นครับ
และยกนี้ครับพลิกสถานการณ์ทันทีครับดูครับ
จังหวะปัดกาดครับนี่ครับโอ้โห เต็มเต็มครับ
กระโดงคางครับนี่ครับตบโป๊ะเข้าไปครับ
ศอกขวาของทางด้านเสือหรือว่าเจ้าธนา

เราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัล fighter และรางวัล super fighter จะแตกหรือไม่
มุมแดงและมุมน้ำเงินครับ รับไปเลยเงินรางวัล fighter คนละ ห้าพัน บาท
เสือสิทธิ์เจปิม
คุณผู้ชมครับ นี่แค่ความมันในคู่แรกเท่านั้นเองนะครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน
เดี๋ยวเรากลับมาระเบิดความมันไปพร้อมๆกันกับรายกา
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์